รู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วต้องถามผู้เชี่ยวชาญคนนี้นะฮะคุณคุปตนันครับ ครับ
สวัสดีทั้ง สองท่านนะครับแล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เช้าวันนี้ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
จากสภาพอากาศที่ร้อนแล้วหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง

แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศกันในวันนี้
มีหนึ่งคลิปวิดีโอเป็นคลิปวิดีโอที่มีคุณผู้ชม
เขาส่งคลิปมาในแฟนเพจผม
ถามว่าภาพนี้ปรากฏการณ์นี้มันคืออะไร
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ

นี่เป็นเมฆนะครับกำลังนี่

นี่เป็นภาพพายุธนาโดที่เกิดขึ้นที่เม็กซิโกเมืองชิวาว่า

ตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังมีการก่อตัวของพายุธอนาโดพอดีเลยนะครับ
ถือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะหายากเลยทีเดียวนะครับ
สังเกตว่าพายุธอนาโดเนี่ยเขากำลังทำลักษณะ
ม้วนตัวใช่ไหม ถูกต้อง
ม้วนตัวนะครับเอากลุ่มก้อนเมฆบนฟ้าลงมา
ส่วนด้านล่างก็มีการดูดเอาฝุ่นขึ้นไปด้วย
เขากำลังจะประสานกันระหว่างบนฟ้ากับพื้นดิน

นี่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมของคนที่ถ่ายคลิปนี้เนี่ย
ยังสบายดีอยู่หรือเปล่านะครับ ถึงได้ลงโพสต์

ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในเมืองไทยเนี่ย
ไม่ค่อยจะมีแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาคเล่นน้ำเกิดในทะเลซะส่วนใหญ่
หลังจากแชร์ไปก็มีการวิภาควิจารณ์ เป็นวงกว้าง

บางคนก็ตีเป็นตัวเลข
บางคนก็คิดว่าน่าจะเป็นพญานาคหรือเปล่า
แต่ว่าไปเกิดในเม็กซิโกก็อาจจะไม่ใช่

ช่วงนี้หลายคนอาจจะบ่นว่าทำไมร้อนเหลือเกิน

เมืองไทยของเราอยู่ในช่วงที่ดวงอาทิตย์มาตั้งฉากพอดี
แล้วก็ช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์มาตั้งฉาก
เหนือพื้นที่บริเวณภาคกลางของเรา
โดยคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ สิบหก นี้
จะมาตั้งฉากเหนือท้องฟ้ากรุงเทพมหานคร
ดังนั้นถ้าหากในช่วงวันเวลาดังกล่าว

ที่มีกลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้าค่อนข้างบางตา

คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศดูฟ้าดูฝนด้วย

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมในเมืองไทยของเรา

เพราะว่าตอนนี้ฝนมีการกระจายตัวอยู่
ส่วนใหญ่นั้นเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ในบริเวณจังหวัดพิสุนุโลกพิจิตร

ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ก็คือแถวบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี

ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แถวจังหวัดภูเก็ต
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวนี้ก็อาจจะต้องระวังหน่อย
ส่วนคนกรุงเทพมีกลุ่มฝนก่อตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง
แถวบริเวณเขตสายไหมยังคงเกาะตัวอยู่บริเวณดังกล่าว
ใครผ่านจุดดังกล่าวก็หรือว่าใครจะทำกิจกรรมบริเวณดังกล่าว
ก็คงต้องดูฟ้าดูฝนแล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันฝนด้วยนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ลักษณะการเกิดฝน
ที่เห็นสีขาวนี่คือกลุ่มก้อนเมฆ
ส่วนที่เห็นเป็นจุดสีน้ำเงินสีเขียว
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม
นี่คือ สามสิบ นาทีหลังจากนี้นะครับครึ่งชั่วโมง

แต่ถ้าหากเราคำนวณไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่ที่เป็นลักษณะสีฟ้าสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ
เป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ

ถ้าหากเราคาดการณ์ต่อเนื่องไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่าง
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูน
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวอาจจะต้องระวังกันหน่อย
ทีนี้ถ้าหากเราคำนวณต่อไปอีกเจ็ดวัน
ไปดูเจ็ดวันฝนนั้นมีการสะสมมากน้อยแค่ไหน

สังเกตว่ากลุ่มฝนมีการกระจายตัวส่วนใหญ่เน้น
เป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ส่วนภาคเหนือส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ก็จะมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะในช่วงเจ็ดวันนี้
ดังนั้นใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะไปทะเลทั้งสองฝั่ง
ทั้งฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทย
คงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังฝนที่ตกหนักแบบนี้
อาจจะมีผลเรื่องของคลื่นที่อาจจะสูงตามมา
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายของชีวิตได้
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
รวมไปถึงการคาดการณ์สภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไป

ลากันไปด้วยการคาดการณ์นะครับลักษณะอากาศภูมิอากาศ
ในแต่ละเมืองใหญ่ตอนนี้ทั่วโลกเป็นอย่างไร
เดี๋ยวไปชมกันครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป